คนจะไปเที่ยวเนี่ยต้องมีเงิน

พอใกล้หวยออกนี่ไม่เคยอยู่บ้าน

พูดถึงเลข เลขเด็ดเมื่อวานนี่เก้าเก้า

เต็ม เฮ้ย

อะ เอ้ากิ้งก่าไงกิ้งก็เก้ากาก็เก้า

แต่น้องชายฉันก็ฝันเห็นกิ้งก่าเหมือนกัน

แต่มันไปนอนไปนอนที่อีสานไปนอนอุบล
เออลืมไปกิ้งก่าภาษาอีสานเขาเรียกกระปอม
มันจะไปซื้อเก้าแปด บ้าบอ

เรานี่มันน่าตีได้เป็นบาท

ถ้าอยากจะรู้เรื่องของแปลกไม่ต้องไปไกลถึงอุบล

ที่ฉันนี่ก็มีพูดแล้วอย่าไปบอกใครนะ

ช้างอันเนี้ยเป็นช้างสี่ขาห้าหางหกตาเจ็ดงวง
เฮ้ย
ช้างสี่ขา ห้าเลยนะ ห้า

คนไม่มีบุญไม่ได้ดูนะเว้ย
โอ้แม่เจ้าเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็นน่ะ

มาแล้ว ช้างสี่ขาห้า

โอ้โหนี่ช็อตอะไรนักหนาเนี่ย ไงแปลกไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่

ช้างมันจะสี่ขาหางหกตาเจ็ดงวงยังไงพี่

มันจะสี่ขาห้าหางหกตาเจ็ดงวงยังไงพี่เบิร์ด
ลองนับขาได้มีกี่ขา

หาง หก ตา เจ็ด งวงตา เจ็ด งวง
รวมกันก็ เป็นขาสี่ขาห้าหางหกตาเจ็ดงวง

ไม่เกี่ยวแกอยากดูเอง
พูดถึงอยากจะขอหวยเนี่ยต้นกงต้นกล้วยเห็นไหม
ขอได้เหรอ เอ้าต้นกล้วยนี่ไงไปขอหวย
แยะ สวัสดี ค่ะคุณ ยาย ขอยัง ไงวะ

เอ้าเห็นไหมต้นกล้วยเนี่ยเขาจะไปขอหวยกันมั่งนู่นนี่มั่ง
แต่ที่บ้านฉันปลูกต้นกล้วยไว้ เหรอแต่ว่า เออ

ก็เมื่อเช้าอะยายไปดูหมอมาหมอบอกว่าวันนี้นะ
จะได้ลาบเฮียก็เลยเตรียมข้าวเหนียวรอเลย หมอบอกจะได้ลา
จะได้ ลาบใช่ก็ เลยซื้อข้าวเหนียวมารอ

ไปดูหมอที่ไหนซื้อข้าวเหนียว

นี่ข้าวเปล่า อ้าวเหรอ
หาไม่ทัน หาไม่ทันยายหาไม่ทันลูก
เออสงสัยข้าวเหนียวหาไม่ทันเลยยาย
มื้อเที่ยงเขาเลี้ยงข้าวเปล่าลูกมื้อเที่ยงข้าวเปล่าลูก
ยายยายตกลงยังไงยายมาทำไมครับ เออ
ยายอยากถามว่าถนนเส้นเนี้ยข้างหน้าร้านเราเนี่ย

ถนนเส้นนี้จะไปทางไหนจะไปไหน จะไปไหน
ไอ้ถนนน่ะไม่ไปไหนแต่ว่ายายอะมึงจะไปไหน

นมันก็อยู่ของมันเนี่ยยายจะไปไหน
ยายอะได้ข่าวมาว่าแถวเนี้ยเจ้าแม่จมูกแดงศักดิ์สิทธิ์

รู้จักใช่ไหม ยายจะไปหาเจ้าพ่อ

ออกจากร้านนะ ออกจากร้านยายเดินไปประมาณเก้า อ่า
เมตรเลี้ยวซ้ายประมาณสามกิโล
พอเลี้ยวซ้ายเสร็จปั๊บจะเจอร้านค้ายายเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาไปอีกสี่ซอยแล้วตรงไปตรงไป
จะเจอแยกข้างหน้ายายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายอีกสองร้อยเมตรแล้วเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่ง
แล้วยายย้อนกลับมาจะเจอร้านค้า
แล้วยายก็เลี้ยวขวาอยู่ซ้ายมือ
เออ ถ้างั้นยายไม่ไปแล้ว

แหมฉันจะบอกว่าอันนั้นมันเส้นปกติ
เส้นทางลัดก็มี เอ้ามีก็ไม่บอกยายแต่แรกแล้ว
ย

ออกหลังร้านเลี้ยวซ้ายถึงเลย อ้าวไอ้นี่นี่

เดินซ้ายเดินขวางงไปหมดอยู่แค่หลังร้านนี่เอง โอ้

แต่ยายจะไปหาเจ้าแม่จมูกแดงทำไม
อะ เออ เออคืออะไร
ยายจะไปขอแฟน ไปขอแฟนให้ใครยาย
ให้ตัวเองนั่นแหละ โอ้โห
ถ้ายายจะไปหาเจ้าเจ้าแม่จมูกแดง
ยายก็ต้องมีของเส้นไหว้ไปบนบานศาลกล่าว
ไม่งั้นไม่มีของเส้นไหว้ไม่ไปแก้บน
เดี๋ยวเจ้าแม่หักคอจิ้มน้ำพริกยุ่งเลยนะยาย
อะไรยายลืมเลย

ไม้ต้องไปไหว้เขาบอกต้องมีสีแดงด้วย
ใช่ เอาใช่แต่มี สีแดงใช่ใช่ไหม

ยายไม่ค่อยมีตังค์ด้วยเอาที่ไม่แพงมากแนะนำยาย

สระอีสระอี ฮะ สระอุอีก เอาสาระอุ เอาสาระอุ สระอุ

แตงโมดีกว่า แดงแป๊ดเลย

ราคาไม่แพงด้วย ใช่ ลูกขนาดนี้แตงโมเนาะ เออ
นี่ ยาย ยายจะ บอกให้ แตงโมถูก สละ ดีกว่า อ่า
เพื่อนฉันก็เป็นศิษย์เจ้าแม่จมูกแดง

แต่ไปไหว้เจ้าแม่จมูกแดงนะ
ยายต้องใช้ผลไม้ชนิดนี้ อะไรอะ

เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มันแก้วอะไรก็ มันเป็น ยังไงแก้วสิงโตเนี่ย

มังกร เขาก็เชิดอยู่ด้วยกันเนี่ย คล้ายๆกันใช่ไหม เออ นี่แก้วมังกรแล้วก็

มังกรเนี่ยไม้มงคลด้วยแล้วก็ไม่แพงด้วย
สละดีกว่าเจ๊ สละ แตงโมดีกว่า

ให้ใหญ่ไหม เอาอะไรดีอะเออเฮ้ยแล้ว

ดนตรีจะมาแล้ว

เอ้า แม่ แกงเปรี้ย แล้วตกลงผลไม้สามแบบนี้
แบบไหนราคา ถูกที่สุด ถูก ไป